เดี๋ยวได้ดูภาพข่าวระทึกระทึกแน่นอนคุณผู้ชมเพราะว่าตำรวจทางหลวงเนี่ย
เขาไล่ล่ากระบะสี่ประตูที่พี่น้ำแข็งบอกว่าลอบขนต่างด้าวมา
หนีตั้งแต่ยุธยานะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง อายุทยา

หนีระห่ำข้ามจังหวัดเลย

แล้วก็โดนรถสายสายตรวจตำรวจทางหลวง

ดูแล้วโอ้โหทำไมเร็วขนาดนั้นน่ะโอ้

ไปจนถึงอำเภอป่าโมกที่อ่างทอง

เลี้ยวเข้าซอยนี่เลี้ยว ฟ้า บเข้าไปนะ โอ้โหแล้วซอยยังเปลี่ยวคุณผู้ชมฮะ เนี่ย โอ้โฮ ปึ๊บไปแล้ว
มืดด้วยมืดด้วย มืดด้วย อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
ตอนนั้นท้ายรถสายแล้วสายแล้วสายไปสายมา มันเริ่มที่แบบยางแตกอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มแตกแล้วไงพี่น้ำแข็งขับเข้าไปได้เกือบสามกิโลเมตรครับ
จอดสนิทเลยฮะ เออจอดสนิทตำรวจเลยบุกชาร์จ
นี่ทุ่มหนึ่งเมื่อคืนนี้โอ้โหระทึกตั้งแต่ทุ่ม
ในรถเนี่ย เนี่ยคือดอมที่บอกว่าจอดสนิทอะ
ไม่ใช่ว่าเขาแบบยอมมอบตัวนะคือมันไปต่อไม่ไหว

คนขับเนี่ยชื่อเจ๋งเจ๋งแซ่หว่องอายุยี่สิบห้าปี
ในห้องโดยสารเจอโอ้โหคุณผู้ชมลงมากี่คนนะ
ลงมากี่คนนั้นลองนับดูลองนับดู
เป็นชายสิบสองคน เมื่อกี้อยู่ตรงไหนอะ
ไม่เห็นกระบะหลังก็ไม่เห็นมีอยู่ข้างในเหรอ?

สภาพกระบะคือยางแตกสามล้อแล้วจะไปยังไงต่อ
ล้อหน้าซ้ายล้อหน้าขวาแล้วก็ล้อหลังขวาครับ
เหลือแค่ล้อหลังซ้ายที่ยังวิ่งได้
มันก็ไปไม่ได้แล้ว อ๋อนี่มีหน้าน้ำแข็งบอกกระบะล้อเดียว
บะล้อเดียวนะ ใช่ที่เหลือมันแตกหมดแล้วไง
ตำรวจก็เลยสอบสวนคนขับก็คือในเจ๋งเนี่ย
ให้การว่ารับแรงงานต่างด้าวมาจากกำแพงเพชรจะ

คิดค่าโดยสารคนละพันบาท
นี่กี่คนอะสิบสามคน
เขาทำมาแล้วสามครั้งนะโอ้แสดงว่าชะล่าใจก็เลยทำต่อ
แต่เนื่องจากว่าต้องทำความเร็วเยอะต้องทำเวลา
ก็เลยโดนตำรวจไล่จับไงคือความเร็วมันผิดปกติคุณผู้ชม

ด้วยความเร็วปกติเนี่ยตำรวจอาจจะไม่ได้เอะใจนะ แต่นี่ขับมาระห่ำเหลือเกินฮะ เออก็ข่าวแบบนี้ที่จับได้จับได้เนี่ยลองย้อนไปดูดิ เข้ามาทางจังหวัดตากทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะเพราะว่ามันเป็นช่วงพรมแดนที่มันกว้างขวางเหลือเกินครับ อ๋อใช่ ครับ
แต่ยังไงถ้าเราบล็อกตรงนั้นได้นะก็จะไม่ได้เข้ามาได้แบบนี้
ตากทุกข่าวนะครับที่หนีลงมาจากจากเหนือเนี่ยค่ะ